ทีนี้วันนี้ต้องมาร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
พ่อกับแม่บอกว่าลูกสาววัยห้าเดือนพาไปฉีดวัคซีน
หยอดยาโปรลิโอตามโปรแกรมของเขาแหละเขาจะมีโปรแกรมอยู่นะครับ
ปรากฏว่าการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ทำให้ขาซ้ายของลูกเนี่ยอ่อนแรงไปเลย
ไม่สามารถยกขาได้ตามปกติ เดี๋ยวท่านดูที่ขาซ้ายของเด็กนะ
จะเห็นว่าจะผิดปกติไปเลยคือแบบจะห้อยตองแต่ง
แล้วก็มันลักษณะแบบขยับขยื่นหรือว่าเกร็งอะไรไม่ได้

เนี่ยฮะ น้องห้าเดือนเท่านั้นนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทาง
ในเชียนโสภาพินอายุสี่สิบสองปี

เดี๋ยวรอดูภาพชัดอีกทีหนึ่งนะ

เป็นชาวบ้านจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็ภรรยาด้วยพาลูกสาววัยห้าเดือนมาร้องทุกข์
กับมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ

พาลูกสาวที่ตอนนั้นอายุสองเดือนเศษ

ตอนนั้นสองเดือนเสร็จไปฉีดวัคซีนเข็มแรก

หลังจากนั้นไม่กี่วันขาซ้ายของลูกสาวเห็นเลยว่ามีอาการอ่อนแรง
จนถึงขณะนี้ขาซ้ายของลูกสาวไม่สามารถยกขึ้น
ไม่สามารถขยับขาได้เลย
มาสามเดือนกว่าลูกสาวไม่มีทีท่าว่าจะหายเป็นปกติ
จึงต้องมาขอความช่วยเหลือนะครับ
ซึ่งพ่อยังเปิดเผยกับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ย้อนไปประมาณวันที่สิบสามมีนาคม
ลูกสาวอายุครบสองเดือน
พาไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งตามกำหนด
เป็นวัคซีนป้องกันบาดทะยักษ์ตับอักเสบคอตีบ
และหยอดวัคซีนป้องกันโปรลิโอ
ตอนที่เข้าไปฉีดก็ไม่เห็นว่ามีการฉีดแบบไหน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนอุ้มน้องเข้าไปฉีดในห้อง

พอออกมาเห็นรอยฉีดยาบริเวณขาด้านซ้ายของน้อง
แล้วก็พาลูกกลับบ้านตามปกติ
ซึ่งตอนนั้นมันไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร

ขาข้างซ้ายของลูกสาว
ซึ่งเป็นข้างเดียวกับที่ไปฉีดวัคซีน
ดูเหมือนไม่มีแรงไม่สามารถยกไม่สามารถขยับได้
ไม่เหมือนปกติอะไม่เหมือนข้างขวา เลยตัดสินใจพาลูกไปที่โรงพยาบาล
เกิดอะไรขึ้นกับขาด้านซ้ายของลูกสาว

กลัวว่าลูกสาวจะเดินไม่ได้

เชียนกับภรรยามีอาชีพเก็บของเก่าขายนะฮะ
พอลูกเล็กไม่สบายนะครับท่านผู้ชมครับ
อาจจะเห็นว่าข้างซ้ายเห็นไหมเด็กจะเกร็งไม่ได้เลยนะครับ
พอลูกไม่สบายไม่รู้เป็นอะไรแบบนี้
เขาก็ไม่สามารถไปทำงานหารายได้ได้
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
เพราะว่าต้องพาลูกไปรักษาหลายโรงพยาบาล
หากปล่อยไว้นานกว่านี้เกรงว่าลูกที่สุดแล้วจะกลายเป็นคนเดินไม่ได้
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนมารักษาลูกสาวด้วย
ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือมาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะเชื่อว่าจุดเริ่มต้นมันน่าจะมาจากการไปฉีดวัคซีนเข็มแรก
หยอดโปรลิโอนะครับ
นางปวีนาประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีบอกว่า
เรื่องต้นกรณีของหนูน้อยวัยห้าเดือนคนนี้
ทางมูลนิธิจะประสานกับกระทรวงสาธารณสุข
ช่วยตรวจสอบหาสาเหตุให้ชัดเจน
และให้ความช่วยเหลือในการรักษาโดยเร็วที่สุด
ซึ่งทางมูลนิธิจะติดตามผลสรุปสาเหตุของขาอ่อนแรงที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะช่วยเหลือให้ได้มากที่สุด

เกรงว่าน้องจะต้องเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต
ทีนี้ค่ะมาดูคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลกันหน่อยนะคะ
นายมานิตตันเจริญผู้มนุยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเบญพาดบอกว่า
เด็กเข้าไปฉีดวัคซีนจริง
แล้วก็อาทิตย์ก่อนก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้แล้ว
แต่ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้คือตอนนี้ค่ะ
ต้องรอผลตรวจอย่างละเอียดก่อนว่าสาเหตุที่เด็กขาอ่อนแรงเกิดจากอะไรกันแน่
ในแพทย์พนัทโสพลพงศ์ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีก็บอกว่า
หลังจากทราบเรื่องนี้ก็ส่งเด็กไปตรวจที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ก็พบว่าเด็กมีอาการขาอ่อนแรงจริง
ซึ่งก็อาจจะเกิดจากผลข้างเคียงจากการหยอดโปรลิโอมันก็เป็นไปได้
แต่โอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงในลักษณะแบบนี้ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้แค่หนึ่งในล้านเท่านั้น
ทีนี้ก็เลยยืนยันว่าสาเหตุที่เด็กขาอ่อนแรงไม่น่าจะเกิดจากการฉีดวัคซีนที่บริเวณหน้าขานะคะ
ไปฉีดโดนเนี่ยมันมีโอกาสที่ขาข้างนั้นจะอ่อนแรงได้
แต่อันนี้เขาฉีดตรงหน้าขา ซึ่งตรงหน้าขาเนี่ยไม่ใช่เป็นทางเดินของเส้นประสาทกลุ่มนี้งั้นโอกาสที่ฉีดวัคซีนแล้วจะทำให้เกิดขาอ่อนแรงที่เกิด
จากวัคซีนมัน จากยาฉีดไปโดนเส้นประสาทนะตรงนี้อันนี้บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้
ที่เป็นไปได้นะอาจจะเกิดจากผลข้างเคียงจากการที่เราหยอดโปลิโอ
ซึ่งไอ้โปลิโอตัวนี้จะทำให้ขา เด็กเนี่ยอ่อนแรงได้
อาการจะคล้ายๆโปลิโออ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งได้
ซึ่ง พบว่าเกิดได้ประมาณแค่หนึ่งในล้าน
ซึ่งวัคซีนตัวนี้ไม่ว่าจะหยอดโดยใคร นะ

หรือพ่อแม่ไปหยอดเองก็เกิดได้หนึ่งในล้าน
ซึ่งมันเป็นไปตามทฤษฎีอยู่แล้ว
แต่ถามว่ายืนยันว่าเกิดจากวัคซีนที่ฉีดไหมตรงนั้นอะ
อันนี้ไม่ใช่แน่นอนอันนี้ยืนยัน
ไม่ใช่เรื่องของวัคซีนแต่หยอดโปรลิโอเป็นไป
ก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องทำกายภาพบำบัด
คุณหมอบอกว่าอาจจะไม่มียารักษาอาจจะนะคะ
แต่อาการก็อาจจะดีขึ้นหายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่แน่
ก็ต้องดูอาการต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเดือนสิงหาคม
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ก็ต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเพื่อให้ความ
เป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย แต่ก็ ควรจะเอาให้ชัดแหละครับ
จะได้ป้องกันกันต่อไปด้วยนะคะน้องก็ยังต้องฉีดวัคซีน
หยอดโปรลิโอกันแบบเยอะแยะไปหมดอะเด็กเกิดทุกวันนะครับ